เหมือนกันอันนี้ก็มีปากเสียงกันรุนแรงเหมือนกัน

มันเกิดขึ้นในซอยในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งซอยแคบแล้วรถก็ติดยาวเลยค่ะ
จากการวิวาทะครั้งนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นขับรถมอเตอร์ไซค์
ทะเลาะกับคนขับรถเก่งเนื่องจากไปเบียดกันค่ะ

คือมันเริ่มรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นนะคะ

ทะเลาะกับผู้ชายที่มีอายุแล้วเนี่ยนะคะ
ขับรถเก๋งค่ะแล้วเถียงกันเรื่องที่ว่า
รถเก๋งเนี่ยไปเบียดรถมอเตอร์ไซค์ของเขาส่วนรถเก๋งก็บอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นเนี่ยทำรถของเขาเสียหายเกือบจะมีการลงไม้
ถ่ายคลิปเนี่ยต้องตะโกนให้คนอื่นเนี่ยมาช่วยห้ามหน่อยนะเขาบอกเขาไม่รู้หรอกว่าใครผิดแต่สิ่งที่เดือดร้อนก็คือถ้ามองมุมกว้างเนี่ย ในซอยเนี่ยรถติดยาวเลยค่ะครับ
ที่ซอยโชคชัยสี่ซอยหกสิบเก้าค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปในจุดนี้เลยนะคะถนนโชคชัยสี่ซอยหกสิบเก้า
ไปเจอกับนายแม็กซ์ค่ะซึ่งเป็นคนที่อยู่ในคลิปนั่นแหละนะคะ
ก็ยอมรับว่าวันนั้นเนี่ยตัวเองอารมณ์ร้อนเพราะว่ามาจากรถจักรยานยนต์ของเขาเนี่ยนะคะเขาเนี่ย
เป็นรถของเพื่อนที่เขาไปรับมาแล้วจะเอาไปซ่อม
ก็เลยขับได้ไม่เร็วมากแค่สามสิบสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
ตอนนั้นเจอกับรถยนต์ของคู่กรณีก็บีบแตรเสียงดังไล่รถของเขานะคะ
จนกระทั่งมาถึงจุดที่เกิดเหตุก็คือลาดพร้าววังหินห้าสิบ
รถติดอยู่ด้านซ้ายเขาก็ต้องเบี่ยงไปทางขวา
แต่รถคู่กรณีก็เบี่ยงมาทางขวาเหมือนกันอีกก็เลยไปไม่ได้
เขาก็เลยกะว่าจะจอดรถไปถามว่าจะเอายังไง
พอเปิดรถมาปรากฏว่าคนขับรถพูดบอกว่าผมเป็นทหาร
พอได้ยินคำนี้เขาบอกว่าอ้าวทหารแล้วยังไง
แล้วเป็นทหารจริงหรือเปล่าแล้วเบียดรถคนอื่นแบบนี้ทำได้หรือไม่
ก็เลยรุนแรงขึ้นเรื่อยนี่แหละค่ะ
ตอนนั้นผมก็งุนหงิดตั้งแต่ตรงนู้นแล้วบีบแต่ทำไม
ทำไมต้องบีบแต่ผมก็ขับเรื่อยของผมปกติ

ผมก็ขับมาช้าของผมแล้วเขาก็มาบีบแต่
เปิดประตูรถเขาแล้วปิดของเขาแรง
แล้วก็ไอ้ที่ผมจับกล่องประแจไว้ตอนแรกผมคิดว่า
ในรถเขาอาจจะมีอาวุธเพราะเห็นเขาจับกระเป๋าตลอดเวลา
วันนั้นใครอยู่ในซอยนั้นรถติดก็มาจากสาเหตุนี้แหละค่ะ
ส่วนคนถ่ายคลิปค่ะเขาบอกว่าตอนนั้นประมาณห้าโมงเย็น
เขาได้ยินเสียงคนเถียงกันแล้วมันดังขึ้นเรื่อย
ก็กลัวจะมีเหตุรุนแรงก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็เรียกร้องให้มีคนมาช่วยนะคะ ทีแรกเนี่ยคนขับรถเก่งก็ไม่ลง ทีเนี้ยเมื่อเขาปิดประตูอะ ตามคลิปวิดีโอก็จะเห็นว่าปิดปึ้งเขาก็ไม่พอใจแล้วเขาลงมาแล้ว เขาลงมาแล้วผมเขาลงมาเหมือนว่าจะบิดหยิบกุญแจรถ มอเตอร์ไซค์เนี่ยแล้วก็เพื่อนเขาเนี่ยก็ทำท่าจะเหมือนจะง้างมือจะต่อยผมก็เลยตะโกนบอกค่ะ มอเตอร์ไซค์พี่คนเยอะแยะเลยนะ